โอ้โหส่วนเหตุการณ์นี้คุณผู้ชมเป็นเหตุระทึก
สะพายปืนลูกซองยาวไปในโรงเรียน

บอกฆ่าศึกบุกฆ่าศึกบุกจะไปรับลูกครับคุณผู้ชมไปดูฮะ
แต่เขาไม่ได้เข้าในตึกครับ

เหตุการณ์นี้คุณผู้ชมดูสิครับนี่คือในโรงเรียนปืนเป็นปืนจริงไม่มีไม่ได้ไม่ใช่บีบีกัน นะฮะ โอ้โหสะพายปืนยาวมาตอนเช้าเลยเจ็ดโมงสิบห้านาทีได้คุณผู้ชมลูกหลานกำลังจะไปโรงเรียน นี่คือโรงเรียนภูบดินทร์พิทยาลัยอำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพรครับผู้ปกครองก็ทยอยมาส่งลูกส่งหเออ ค่ะ ลาน
อายุ๒๙ปีขับรถมาจอดหน้าโรงเรียนครับคุณผู้ชมแล้วเดินลงจากรถสะพายปืนยาวนี่สะพายหลังมาเข้ามาที่หน้าประตูโรงเรียนก่อนแจ้งกับครูบอกว่าผมมารับลูกชายป๒กลับบ้านคือครูก็ไม่ทันถามสงสัยมีธุระด่วนกันระหว่างที่ครูเวรเนี่ยประสานไปยังเด็กนะนายจีรพงศ์เนี่ยมีอาการปึ๊ดรัดไม่พอใจแล้วเดินเข้าไปที่สนามแบบนั้น
ไลน์กลุ่มผู้ปกครองโอ้โหถ้าเป็นคุณผู้ชมจะไปรับไหมเป็น ผมผมคนหนึ่งนะผมจะรีบไปเลย แล้วก็มีการออกแถลงการกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นซึ่งเปิดเผยเห็นภาพครูเนี่ยพานักเรียนเข้าห้อง ไป ทำไงนะน้ำแข็ง มันต้องอย่าง นั้น อุ๊ย เออ เออ แล้ว ดูสิ ไปซ่อนอยู่ใต้โต๊ะคุณ ผู้ชม คือ
โรงเรียนนี้เขาเคยซ้อมไว้เกิดสมมุติว่าเกิดเหตุอะไรแบบนี้มา
มีคนบุกเข้ามาในโรงเรียนหรือว่าเป็นคนคลั่งเนี่ย
เด็กจะไปมุดอยู่ใต้โต๊ะแล้วก็ปิดไฟเพื่อความปลอดภัย
แล้วจริงพอข่าวมันแจ้งไปทางพ่อแม่ผู้ปกครองใช่ไหม
ถ้าเกิดน้ำแข็งมีลูกอยู่ที่โรงเรียนนี้ก็ห่วงอะ ไม่เป็นอันทำงานเลยค่ะ ห่วงดิ
ก็ทยอยเดินทางมารับบุตรหลานกลับบ้าน
นี่แหละแล้วไอ้ตัวจิรพงศ์อะตัวจิรพงศ์คุณผู้ชมตำรวจไล่ตามไล่ตาม
ไล่ตามเขาก็ขับวนเวียนวนเวียนนะนะครับไปอำเภอละแมไปอำเภอละแม

คุณผู้ชมไอ้ที่ผมเล่าตรงนี้เนี่ยเมื่อประมาณสิบวินาทีที่เล่าเนี่ยนะ
คือเขาใช้เวลาแบบนี้ห้าชั่วโมงกว่า
กว่าจีรพงศ์จะขับรถกลับมาที่บ้านยังไม่จบคุณผู้ชม
ก่อนที่จะมาสู่เหตุการณ์แบบนี้
ตำรวจปิดล้อมก่อนเด็กจิลพงศ์อยู่ในบ้านนะครับ
ตำรวจก็บอกว่าโอ้โหพี่ชายมาหน่อยแม่มาหน่อย

พี่ชายเนี่ยนะครับคือจีรพงศ์ไว้ใจ
พี่ชายเข้าไปในบ้านไปเอาปืนลูกซองยาวออกมาให้ตำรวจได้แล้ว
คุณผู้ชมดูระหว่างนี้คือที่พูดทั้งหมดเนี่ยไปเอาปืนออกมานะครับ
แต่ตัวจีรพงศ์ยังอยู่ในบ้านมันเจอจังหวะนี้ครับ
จังหวะที่ตำรวจบอกอ้าวเดี๋ยวเราจะเข้าไปควบคุมตัวแล้ว
ญาติพี่น้องเขาไม่พอใจ อะให้ฟังให้ฟังบรรยากาศนิดนึงไม่เป็นไรแม้จะเป็นสำเนียงใต้เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมอธิบายไปเนี่ยฮะเจ้าหน้าที่ก็บอกว่า มันถึงเวลา

เขาเลยนี่มันมาล็อกเขาเลยนี่ ไม่ใช่นี่มันมันเป็นเป็นมันเป็น ผมปรึกษาหน่วยนั้นผมไม่อยู่เรื่องกันนะนี่ผมไม่อยู่เรื่อง คือตำรวจตำรวจก็กระทำตามยุทธวิธีขั้นตอนการ
นี่แหละครับคุณผู้ชม คือพอตำรวจบอกว่าจะต้องบุกแล้วนะทำตามยุทธวิธี
คือญาติไม่พอใจไงญาติไม่พอใจก็เจรจากันบอกว่านี่ขั้นตอนมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้
เดี๋ยวทำให้เกิดความเสียหายไม่ให้เกิดความบาดเจ็บไม่ให้เกิดความสูญเสีย
ญาติยอมครับ ยอมเสร็จปั๊บถึงเข้าไปจับจีรพงศ์ออกมาได้ เอาล่ะเอาล่ะคุณผู้ชมมาถึงตรงนี้ ค่ะ
นายจีรพงศ์ให้การบอกว่าก็ผมเป็นห่วงลูกชายผมหลังจากรถโรงเรียนมารับลูกไปแล้วเนี่ย
ผมได้ยินนะ ได้ยินเลยในหูผมเนี่ย ทหารเมียนมาบุก ทหาร เมียนมาบุก ได้ยินอะไร เฮ้ย
เดี๋ยวก่อนนะ มีเครื่องบินรบเหรอหรืออะไร โอ้โหเขาบอกว่าไม่ใช่เสียงคนตะโกนบอกเท่านั้น